จากสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ก็ทางฝ่ายผู้ปฏิบัติเนี่ย
เราได้ประเมินสถานการณ์มาเป็นระยะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนะครับ
สี่โมงเย็น นะครับหกโมงเย็นนะครับ เที่ยงคืนตีสามตีห้า
เราประเมินสถานการณ์แล้วว่า นะครับ ทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยังอยู่ใน จุดที่ มีความสุ่มเสี่ยงจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับ
ต่อผู้ปฏิบัติครับยังมีอาวุธอยู่นะครับและมีเครื่องกระสุนอยู่
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ สิ่งที่มีความคืบหน้าในการปฏิบัติคือ
เราสามารถเปิดพื้นที่นะครับในการควบคุมได้มากขึ้น เราก็ชับพื้นที่เข้าไปได้ นะครับ
เราเปิดช่องว่างในการที่จะได้เห็นตัวนะครับ ได้เห็นตัวซึ่งภาพบางส่วนนี้เดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้การสอง
เผยแพร่ให้ทางสื่อได้เห็นนะครับจากการที่เราใช้บินโดรนตรวจการเข้าไปด้านใน
เราเห็นมุมวิธีการการการอำพรางตัวเขานะครับหรือการที่จะ ปกป้องตัวเองจาก เอ่อ
การที่จะใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปจู่โจมนะครับแต่ในขณะนี้มันยังมีความเสี่ยงอยู่
ในการที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยทั้งตัวตัวผู้ก่อเหตุเองนะครับ
ซึ่งมีสภาพค่อนข้างจะลงความเห็นชัดเจนจากอธิบดีกรมสุขภาพจิตและนายแพทย์ที่มา ว่าเป็นคนป่วย นะครับ
ก็จำเป็นต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมในการปฏิบัตินะครับ
แล้วค่ะท่านคะชาวบ้านก็หวาดระแวง ครับ
กลัวด้วย อ่ามองว่ามันช้าไปไหมคะ กับการที่กว่าจะเอานักจิตวิทยากว่าจะเอาคุณหมอเข้ามาค่ะ เอ่อ
ผมว่าความช้าเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ความเหมาะสมในการปฏิบัตินะครับ
เรามองว่าถ้าเรามองว่าเขาไม่ได้คนป่วย
วิธีการปฏิบัติก็จะแตกต่างออกไป แต่ถ้าเรามองว่าเขาเป็นคนป่วยนะครับ
เราควรจะต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ว่าควบคุมพื้นที่เหมือนที่ท่านรอง
ผู้จัดการท่านเมื่อวานท่านให้นโยบายไว้แล้วท่านรองต่อศักดิ์ให้นโยบายไว้แล้วว่า
ตรงนี้ให้ควบคุมพื้นที่และกระชับพื้นที่มากที่สุด ถ้ามีการเปิดพื้นที่ได้
กระชับพื้นที่ได้ให้กระชับพื้นที่เข้าไปให้เขาอยู่ในพื้นที่จำกัด
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดซึ่งเราควบคุมได้
พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยเราควบคุมพื้นที่ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เขาดูได้ที่พื้นที่ชั้นบนเขาไม่สามารถจะออกมาได้ไม่ว่าด้านหน้าด้านหลัง
เขาไม่สามารถจะลงมาทำร้ายประชาชนในบริเวณนั้นได้
สิ่งที่เรามองเห็นว่ากรอบเนี่ยเราควบคุมได้ในกรอบสำคัญ
แต่จำเป็นจะต้องใช้กำลังขนาดไหนเราจะต้องดู
ว่าเริ่มลงในการที่จะเจรจากับเจ้าหน้าที่หรือคนที่ไว้ใจ เป็นช่วงๆฮะเขาจะมีเขา
เขาต้องเข้าจากสิ่งที่เห็นได้ยินเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจว่าไม่สามารถจะสื่อสารกันได้ด้วยวิธีปกติ
ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์เองนะครับตัวผู้เจรจาต่อรองเอง
ผู้ที่ผ่านหลักสูตรมาเองเนี่ยรู้ว่าการสื่อสารเนี่ย

ดังนั้นเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าเราจำเป็นจะต้องหาวิธีการควบคุมตัวให้ได้
ว่าในส่วนของตัวตำรวจคนนี้เองอะค่ะเพื่อนๆในอดีตที่ทำงานเก่าต้องมาคอยช่วยพูด แล้วก็เหมือนมีความเครียดที่ต้องถูกย้ายไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง อันนี้มัน

เรื่องเรื่องการย้ายครับไม่น่าจะมาผูกกันได้
นะครับเพราะว่าเป็นภาวะดั้งเดิมมาอยู่แล้ว
นะครับเพราะว่าเพราะว่า เรามองเห็นอาวุธปืนของเขาไหมฮะหรือว่ากระสุน เห็นครับ
เป็นอาวุธตอนนี้เป็นอาวุธปืนลูกโม่ที่เห็น

เราเห็นแต่ว่าเขามีสิ่งปกคลุมร่างกายนะครับ

ปฏิบัติการในขั้นตอนเด็ดขาดเราก็จะใช้วิธีการขั้นเด็ดขาด
แต่ในขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นก็เรียนให้ทราบ
ยายามเข้าไปบุกเข้าไปจู่โจมหลายครั้งแล้ว แต่ก็ต้องถอนกำลังออกมา

สถานการณ์แบบไหนที่เราจะใช้วิธีในการขั้นเด็ดขาดนะครับท่าน
ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็เกิดเปิดผลกระทบต่อชีวิตร่างกาย

ไปในการที่เผชิญเจอหน้าเขาเนี่ยจะใช้วิธีจากเบาสุดด้วยการใช้โล่ค่อยๆเดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็
ในขณะนี้ยังไม่เหมาะสมในชุดยุทธวิธีนั้น

ในส่วนของญาติครอบครัวคุณแม่เขา

การทิศทางดูว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นบ้างไหมครับ

ควบคุมพื้นที่ได้จากที่เราไม่สามารถ
จะเข้าไปในบริเวณถนนด้านหน้าได้

ไม่สามารถจะประสานงานหรือพูดติดต่อได้

ถ้ายังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์เนี่ย

เขายังสามารถจะใช้ส่วนคิดได้เนี่ย

Deadline ไหมคะ เพราะว่ามัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววันนี้อีก

ถ้าเรากำหนดว่า deadline แล้วเราต้องเอาชีวิตของคนคนหนึ่ง
ผูกไว้กับ deadline ผมว่า ทาง

ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้เวลาครับก็กลับเรียนท่านพี่ที่สื่อมวลชนว่า
ถ้าเหมือนว่า เราเราไม่ได้เราไม่ได้คิดจะทำในเรื่องนี้เป็นเหมือนประหัตประหารใคร
ที่ต้องเอาเวลามาเป็นเครื่องมือในการตัดสิน เราดูสถานการณ์ตามความเหมาะสม
เหตุการณ์เนี่ยถ้ามันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเราก็ต้องใช้การประเมินสถานการณ์เป็นช่วงๆ
เดี๋ยวจะมีการประเมินประมาณสถานการณ์อีกประมาณ สิบโมง ซึ่งท่านผบ.เมื่อกี้ได้หารือแล้วว่า
เนื่องจากผมมีภารกิจสำคัญในช่วงช่วงบ่าย ผมเลยบอกขอท่านท่านผบเนี่ยมอบหมายผบเหตุการณ์ลงมา
ซึ่งท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมอบอาจจะมอบ ระดับตลนะครับอาจจะเป็นผู้ช่วยผบหรือรองผบ.
เราสามารถจะ มีความสามารถในการที่จะหยุดยั้งเขาได้อย่างไรแล้วนะครับ
แต่ถามว่าการตัดสินใจนั้นรอในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ไม่อยากให้ต้องมีการใช้ความรุนแรงกัน
วิธีการที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตา ตอนนี้เราใช้เรา
เราใช้สิ่งที่มีอุปกรณ์ที่ที่จะใช้ในการหยุด มากพอสมควรนะ
มากกว่าก่อนที่ถึงการใช้กระสุนจริง นะครับก่อนที่ถึงการใช้กระสุน
ถ้าจำเป็นจะต้องใช้กระสุนจริงจริงๆก็ต้องก็ต้องใช้
ก็ต้องใช้นะ มีการเตรียมยาที่